มาดูข่าวเบาๆสีสันเช้าวันนี้กันหน่อยนะคะ
คุณแม่ชาวอาเจนติน่าต้องบอกเลยว่าโด่งดังเลยค่ะ
เพราะว่าคลอดทารกเพศหญิงน้ำหนักของทารกคนนี้

กิโลประมาณนี้ใช่ไหมคะ ดิฉันเนี่ยออกมา สาม กิโล

อีกเท่าหนึ่งเหมือนเด็กอีกคน
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือหนูน้อยโอลิเวียนะคะ
น้ำหนักแรกคลอด หกจุดหนึ่งสาม กิโลกรัม
ความยาวลำตัว ห้าสิบห้า เซนติเมตรค่ะ
หนูน้อยจ้ำม่ำรายนี้ลืมตามาดูโลกด้วยวิธีการผ่าคลอดนะคะ

เด็กตัวใหญ่มากต้องผ่าคลอดแล้วล่ะค่ะค่ะ

ประหลาดใจว่าโอ้โหทำไมหนูน้อยโอลิเวีย
ตัวโตขนาด นี้ คุณแม่ของหนูน้อยรายนี้บอกว่าลูกคนแรกของเธอ ซึ่งเป็นพี่ชายของโอลิเวียเนี่ยนะคะจ้ำ ม่ำอะไรขนาดนี้
ปัจจุบันอายุแปดขวบก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ แรกคลอดน้ำหนักอยู่ที่ โอ้

ไว้ใส่ไม่ได้แล้วล่ะค่ะหนูโอลิเวียค่ะคุณแม่เตรียม
ไซส์เด็กปกติไง เด็กแรก ถูก นี่ใส่ไม่ได้ค่ะเขาต้อง ซื้อใหม่ คุณแม่ เขาต้องซื้อใหม่นะคะ เด็กแรกเกิดเขาจะเป็นไซส์เล็กสุด ใช่ไหม ต้องใส่ไซส์ขวบสองขวบอะ เนาะ
คุณหมอบอกว่าขนาดของหนูน้อยโอลิเวียน่าจะใหญ่ที่สุด
เท่าที่เคยมีบันทึกเอาไว้ในพื้นที่
หนูน้อยคนนี้ยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ
สุขภาพแข็งแรงดีค่ะนี่คือที่อาร์เจนตินานะคะ
สงสารคุณแม่ตอนอุ้มให้นมอะ
แขนต้องแบบว่ากล้ามขึ้นแน่เลย